ด่างกำลังมาหลายคนพอมีสวนกล้วยเดินเข้าสวนเลย
ไปดูว่ามีไหมของฉันด่างไหม
แต่ปรากฏว่าพี่คนนี้นะครับสิบปีไม่ด่าง
เองมาด่างถูกที่ถูกเวลาจริง
ทำไมฮะ เพิ่งมาด่างตอนนี้แล้วราคามาดิ
คือพี่คนนี้เขาปลูกฟิโลหูช้าง
เขาบอกสิบปีเลี้ยงมาไม่เคยด่างเองด่างได้ถูกที่ถูกเวลามาก
ฤทธิ์วงเจริญอาพรครับท่านเป็นชาวบ้านวังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดตราดครับเขาบอกทั้งงงทั้งแปลกใจ
หลังจากเอาฟิโลหูช้างเนี่ยนะครับจากบ้านคุณยายมาปลูกเอาไว้
เป็นสิบปีแล้วนะฮะจู่
ไอ้ต้นฟิโลหูช้างต้นเก่าเนี่ยมันเกิดมีออกมาใหม่หนึ่งกอ
แล้วขอโทษแม่พอออกใบด่างมาเลย
เข้ากระแสช่วงนี้แต่ที่แปลกใจคือต้นเดิมที่ปลูกน่ะ
ก็มีแต่เขียวทั้งต้นนะมีแค่ต้นเดียวเนี่ยที่ออกมาเป็นด่าง
แล้วด่างเกือบทั้งกอด้วย ที่แรกมันเริ่มด่างแต่ใบเนี่ยมันเริ่มด่างน้อยๆก่อนนะฮะ แล้วบอกกับแม่เขาว่ามันไม้เนี่ยมันจะด่าง แม่เขายังว่ามันจะเป็นที่ เป็นที่แดดเป็นที่ไรเปล่าก็บอกว่าไม่รู้เนี่ยแล้วมันก็เริ่มด่างมาเรื่อยจนกระทั่งเนี่ยด่างทั้งใบ
ซึ่งหลังจากพี่เขาถ่ายลงโซเชียลเท่านั้นแหละ

ราคามาเลยพี่ก็บอกว่าแหมของผมเนี่ยเงินซื้อไม่ได้หรอกนะเพราะเขายังไม่ยอมขายเดี๋ยวจะเลี้ยงเอาไว้ก่อนเพราะมันแปลกดีก็เลี้ยงมาตั้งสิบปีไม่ด่างพ่อมาด่างก็ตอนมันแพงพอดีเลยพี่เขาบอกแบบนั้น ฮะ ใช่ เออ ครับ รู้งานนะเนี่ย รู้งานเนี่ย นะ ค่ะเออ แต่ต้องดูแลเขาดีๆนะคือไม่ขายตอนนี้แล้วมาดูอีกทีหายไปแล้วนี่ตัวใครตัวมันนะนะ คุณไปเดินดูในสวนคุณผมเห็นมีต้นกล้วยอยู่ มี มีกล้วยไหมมี แต่ลูกอะไม่มีไอ้ด่างๆเลย